มาดูบรรยากาศของวันนี้ในอีกมุมหนึ่งนะคะ หลังจากที่กกต ได้เปิดให้สสมารับหนังสือรับรอง
วันนี้เป็นวันแรกก็ปรากฏว่ามีบรรดาสสทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องทั้งวันค่ะ
นี่แหละค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสส พะเยาเขตหนึ่งจากพลังประชารัฐนะคะ ฮะ อืม

ดีใจมารับเอกสารไปรายงานตัวที่สภา
นอกจากมารับให้ตัวเองแล้วก็ยังได้รับมอบอำนาจ
ให้มารับแทนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐด้วยนะคะ
ส่วน ท่าทีทางการเมือง
ตอนนี้พักพลังประชารัฐก็ขออยู่นิ่ง
ให้เกียรติพักที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล
และวันนี้ก็ปฏิเสธกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐจะข้ามคั่ว
ไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลด้วยค่ะ ช่วงเช้าท่านประชุมครม.อยู่นะครับท่านได้มอบหมายให้ผม มารับแทนท่านนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายท่านจะไปรายงานตัวด้วยตัวท่านเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เรานิ่งเพราะว่าต้องการให้พรรคที่ได้คะแนนเสียงนะครับเยอะ มากที่สุด นะครับในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่หลังจาก หลังจากนี้ไปนะครับ

จนกว่านะครับจะมีการเปิดสภานะครับ
ก็จะมีข่าวเรื่องดิวรับดิวอะไรก็ตาม

บรรยากาศวันนี้ทั้งวันนะคะ
ก็มีสสทยอยมารับใบรับรองอย่างต่อเนื่องค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคพลังพรรคประชาชาติ
ทศพรเสรีรักษ์สสแพร่พรรคเพื่อไทยนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร
พรรคพลังประชารัฐนายพาราดรและนายกรวี
ปริศนานันทกุลสสจากภูมิใจไทยนะคะ
สำหรับตัวเลขจำนวนสอสอที่มารับใบรับรอง
ข้อมูลตั้งแต่ช่วงเที่ยงครึ่งนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีรับใบรับรองแบบแบ่งเขตไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด คน
แบบบัญชีรายชื่อ สิบสี่ คนนะคะ
แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งนะคะที่มีมอบหมายให้บุคคลอื่นมารับแทน
บางส่วนก็มาด้วยตนเองนะคะ
อีกด้านหนึ่งเป็นบรรยากาศการเปิดรับรายงานตัวสสวันแรก

วันนี้สสก็ทยอยมารายงานตัวอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่ผู้สื่อข่าวจับตาเนี่ยนะคะ
ก็คือพลเอกประวิตรวงสุวรรณสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง

ก็มาเมื่อช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงนะคะ
หลังเสร็จสิ้นการประชุมคอรมอ
ซึ่งนี่ถือเป็นการรับตำแหน่งสสครั้งแรกของพลเอกประวิตรด้วยนะคะ
อย่างที่เราเห็นค่ะวันนี้ก็ มาแบบว่ากระฉับกระเฉงเลยนะคะ

มาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัฐและนางสาวตรีนุชเทียนทองสสสระแก้ว
หลังจากเสร็จสิ้นการรายงานตัวพลเอกประวิตรก็โชว์หนังสือ
รับรองการเป็นสอสอและโชว์บัตรประจำตัวสมาชิก
รัฐสภาด้วย
แล้ววันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
บอกตนเองเป็นสมาชิกรัฐสภามาสิบกว่าปีตั้งแต่ปี
ถือว่านานมากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องตื่นเต้นอะไรนะคะ

พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าเป็นเรื่องของอนาคต
แล้วกระแสข่าวที่บอกว่าฝั่งเสียงข้างน้อย
จะเสนอชื่อประธานสภาเพื่อแข่งกับฝั่งที่ได้รับเสียงข้างมาก
พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้

กับสภาดี ผมไม่ตื่นเต้นนะ เฉยๆนะโอ้ โอ้

ยังยังอนาคตอนาคตอนาคต เห็นบอกว่าจะมีการ เสนอชื่อ ชิงด้วยไหมคะ พลังประชารัฐจะเสนอชื่อชิงด้วยไหมคะ ฝ่ายหนึ่งจะเสนอ อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้

ก็แจ้งมาบอกว่าจะนำสอสอมารายงานตัวพร้อมกัน
ของเขาจะมาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ
ส่วนทางพักก้าวไกล
ก็จะมารายงานตัวพร้อมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ